รู้ไหมคะว่าสุพรรณตอนนี้ สี่สิบ องศาค่ะ
นี่เลยนักร้องนะคะหนุ่มของดีเมืองสุพรรณกัณพัฒน์ค่ะ
ก็ทำพิธีตามเช่นเคยเป็นประจำเนี่ยค่ะ
ที่วัดโพธารามตะบนนาคอยของนางนี่แหละค่ะ
พาผู้ยงผู้ใหญ่ผู้เท่าผู้แก่นะคะมาลดน้ำดำหัวขอพรนะคะ
มีทำบุญด้วยยอดเงินบริจาคทั้งหมดนะคะ

ทำกลางความปลื้มปิตินะคะของคนทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
แล้วก็ไปถามน้องกันนะคะว่าปีใหม่ไทยแบบนี้
ให้ของขวัญอะไรคุณแม่บ้างเพราะว่าเพิ่งวันเกิดมาด้วย
รวมไปถึงนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ฝากให้พรนะคะ
ทั้งน้องการแล้วก็เป็นแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยเห็นไหมเล่นน้ำ

มีอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ไหมคะปีนี้ของขวัญปีใหม่

คิดถึงแม่ก็โอเคแล้ว

ก็อยากทำให้เสร็จเร็วเพราะว่าอยากอยู่แล้ว
ขออวยพรนะครับให้กับลูกนะครับ
ให้กับทุกคนที่มาร่วมในงานสงการในปีนี้ที่วัดโพธารามนะครับ

คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกประการร่ำรวย
ให้กันประสบผลสำเร็จทุกอย่าง
ขอให้ไทยรัฐทีวีอยู่คู่กับประชาชนเรื่อยไปนะคะ
แม่คุณพ่ออวยพรประหนึ่งว่าเป็นคู่รักเนาะพี่แจ๊ค

ร้อนเหมือนกันแต่ว่าน้องมะลิพาขวัญนะคะ

มีคลิปนึงคือน้องมะลิเนี่ยวัยห้าขวบเนี่ยค่ะ
เขาเลยร้องเพลงสงการป่าแป้งคุณพ่อด้วย
คุณพ่อปอน่ารักขนาดไหนไปชมคลิปเลยค่ะ

ใช่ค่ะ พ่อ สุขสันต์วันสงกรานต์นะพ่อ ปะแป้งให้นะคะ แป้งฟ้า หน่อยปานเออนั่นแหละ
อีกครอบครัวหนึ่งนะคะคุณเอ๊กับคุณกัปตันค่ะ
แต่มีดราม่าเห็นไหมเมื่อช็อตเมื่อสักครู่
คือเสื้อแดงน้องผู้หญิงเนี่ยคือจันจ้า

น้องจันเจ้าแล้วก็คือเป็นเอกเดี๋ยวผลักน้องออกไปนิดนึง
ก็กลายเป็นว่ามีดราม่าเข้ามาคอมเมนต์ในไอจีบอกว่า

จริงแล้วมันเป็นตามคิวเอ๊ก็มาอธิบายนะคะ
โพสต์ไอจีเลยว่าขออภัยด้วยนะคะ

คือน้องอาจารย์เจ้าจะมาไหว้พ่อแม่เขาอีกทีหลานนะคะ
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแห่งความสุขแล้วกันนะคะ

รีบเลยนะคะรถขอพรท่านเพราะว่าพระในบ้านเนี่ยสำคัญที่สุด

วันนี้อาจจะถูกหวยก็ได้ใครจะไป รู้ ค่ะเดี๋ยวนี้คุณ ทำ